ตลอดข่าวพร้อมเสิร์ฟเมนูเด็ดจากท้องถิ่นทั่วเมืองไทย
เรียกน้ำย่อยด้วยไก่ทอดจอมยุทธถ้าอยากลิ้มลองต้องสั่งจองล่วงหน้า
ตามสั่งใส่ถาด จัดหนัก จัดเต็ม ไม่อิ่ม เติมข้าวฟรี
ตลอดกินใบเหรียงต้มกะทิอาหารพื้นบ้านที่จังหวัดระนอง
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาข่าวหรรษาก็มาครบนะคะ